วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดีปล้นบ่อนนะในพื้นที่แถวแถวบางเขนนะครับ
จากที่เมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าตกลงกลุ่ม ในเสือดุสิตเนี่ย
ฉายาเขาเนี่ยมามอบตัวแล้วนะบอกว่าไม่ได้ปล้น ผมเข้าไปเล่นแล้วรู้สึกว่าโกงแน่
ก็เลยเคลียร์กับเจ้าของบ่อนได้เงินคืนมาเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรจบ
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุก็เป็นปืนบีบีกันไม่ใช่ปืนจริง
บอลตำรวจไปตรวจสอบแล้วไม่เจอ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คนที่เขาจัดทำบ่อนขึ้นมาเขาบอกว่าเขาเป็นคนไปพบกับตำรวจเองนะ
บอกตำรวจว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนจัดให้มีการเล่นการพนัน
ผมเนี่ยเป็นเจ้าของสถานที่จัดให้มีการเล่นการพนันผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
คือเมื่อวานตอนค่ำข่าวที่ออกมาเนี่ยตำรวจยังบอกว่าในเสือดุสิตมามอบตัวนี้
คือยังไม่รู้จะแจ้งข้อหาอะไร
เพราะว่าบ่อนมันหาไม่เจอ
ตกลงวันนี้ถูกแจ้งข้อหานะฮะทั้งปล้นแล้วก็เรื่องของการเปิดบ่อน
ค่ะ เพราะคนที่มาแจ้งข้อหากับในเสือดุสิตกับพวก คือคนที่เปิดบ่อน ใช่
มีภาพนะมีวงจรปิดมีการโพสต์เฟซบุ๊กของในเสือดุสิต
ว่าเขาไปปล้นเงินมาเพราะถูกโกงจากการเล่นพนัน
ศูนย์เงินไปประมาณสองแสนบาทสี่แสนมั้งใช่ไหม
ข่าวตอนแรกเนี่ยแต่เมื่อวานเขาบอกว่าแค่หลักหมื่น
นะครับ ที่สุดแล้วครับ วันนี้พวกของในเสือและในเสือ
ถูกควบคุมตัวรวมทั้งหมดสี่คนนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
สี่คนนะฮะมีนายสำริทริมเถื่อนหรือในเสืออายุสามสิบ
สามปีก็คือในเสือดุสิตเนี่ยนะครับนายวัชระมากจงดี
หรือในโจ๊กอายุยี่สิบสองนายอนนเศษอวยพรหรือในตั้ม
อายุยี่สิบนายสัมภาษณ์โสพีหรือนายโออายุยี่สิบเจ็ดปี
ทั้งหมดมีภาพปรากฏว่าเข้าไปปล้นบ่อนการพนันย่านสะพานใหม่
ตั้งอยู่ในซอยผลโยธินห้าสิบแยกหนึ่งแขวงอนุสาวรีย์เขต
บางเขนกรุงเทพอยู่หลังห้างแห่งหนึ่งสาขาสะพานใหม่
ทำให้ตำรวจเขาวุ่นวายกันไปหมดนะฮะนี่แล้วทั้งหมดเนี่ย
ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่มีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งนะครับ
เป็นบุคคลที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดขณะที่กำลังก่อ
เหตุนะครับ ในเสือกับในโจ๊กบอกว่าเขาไม่ได้ไปปล้น เขา
เข้าไปเล่นพนันในบ่อนเป็นบ่อนไฮโลเสียเงินไปประมาณสอง
หมื่นหลังจากที่มีคนที่อยู่ที่บ่อนมาสะกิดบอกให้เลิกเล่น
เพราะว่าบ่อนนี้เขย่าบังคับลูกเต่าได้เขารู้สึกว่าถูกโกง
ก็เลยบันดาลโทษะโวยวายขึ้นแล้วมีคนเห็นว่า อ่าเขา
กำลังโวยวายคนคุมบ่อนก็กรูเข้ามาหาเขาก็เลยชักอาวุธ
ปืนบีบีกันขึ้นมาพกติดตัวมาเอามาข่มขู่ภายในบ่อนให้
เอาเงินคืนนะครับอ่าหลังจากเกิดเหตุทางบ่อนก็มาพูดคุย
กับในเสือแล้วก็ตกลงก็ตกลงกันได้เป็นเรื่องเข้าใจ
ผิดได้เงินคืนก็ กลับไปก็เป็นเรื่องเรียบร้อยประมาณอย่างนี้
นะครับ ตำรวจก็แถลงผลการจับกลุ่มวันนี้นะครับ ก่อน
จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ย ทีแรก
จะแจ้งข้อหาไม่แจ้งข้อหาอะไรยังไงปรากฏว่ามัน
ชัดเจนว่ามีบ่อนเกิดขึ้นจริงจริงนะครับเพราะว่าทาง
ตำรวจนะฮะพลตำรวจรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานสอง บอกว่าเมื่อสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
นอกจากพวกในเสือจะมามอบตัวก่อนแล้วเนี่ยนะ
ปรากฏว่าตอนสามทุ่มมีบุคคลสองคนมาพบ ตำรวจสอนอบางเขนฮะ

นายมานิดบอกว่าคือเจ้าของสถานที่อ่า
ต่อเนื่องไปถึงตีสามซึ่งเข้าสู่ยี่สิบสี่สิงหาแล้วนะครับ
เขาก็จัดให้มีการเล่นพนันไฮโลนะจริงในสถานที่ที่เล่นอยู่เป็นอาคารไม่มีเลขที่ในซอยผลโยธินห้าสิบแยกหนึ่ง
ซึ่งนางสาวปัญญาพรบอกว่าตัวเองเป็นเจ้ามือนะนายมานิดเป็นเจ้าของสถานที่
แล้วชายสองคนที่ทราบชื่อตอนหลังก็คือในเสือ กับนายวัชระมากจงดีเนี่ย
ก็เข้ามาเล่นแล้วก็ใช้ปืนข่มขู่ในบ่อนมีชายอีกสองคนตามมาตอนหลัง
มายืนคุมเชิงแล้วก็ก่อเหตุได้เงินทั้งหมดไปจากวงพนันเนี่ย
รวมรวมแล้วก็ ประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับ ซึ่ง ตอนที่เกิดเหตุ
นางสาวปัญญพรกับนายมานิตบอกว่าในเสือกับพวกเนี่ยอ้างว่าถูกโกงนะ
ก็เลยเข้ามาเคลียร์ตอนนั้นในเสือกับพวกเนี่ยก็หยิบเงินไปแล้ว๑๒๐๐
แล้วถามว่าเอาเงินมาเท่าไหร่ ในเสือบอกว่าเขาเอามาหมื่นห้า
ทางบ่อนก็เลยเอางี้จบปัญหาให้เพิ่มอีก สามพันห้าร้อย
พวกนี้ก็ได้ไปหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วก็ออกจากบ่อนไปเพราะฉะนั้นถ้าจะมามอบตัวแล้วบอกว่าเคลียร์ได้แล้วเนี่ย ค่ะ
เขาบอกว่าไม่เคลียร์เพราะถือว่ามาปล้นบ่อนเขานี่ฮะก็เลยกลายเป็นว่าตำรวจก็เลยแจ้ง
ดำเนินคดีเป็นสองคดีนะครับก็คือคดีร่วมกันปล้นทรัพย
อันนี้คือแจ้งพวกในเสือ แล้วก็เล่นพนันอะไรพวกนี้ด้วย
ส่วนคดีลักลอบเปิดบ่อนพนันก็แจ้งข้อหากับนางสาวปัญญพรกับนายมานิต
ทีนี้วันนี้ก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ก็ไปตามคดีนี้นะครับช่วงที่ถูกคุมตัวไปห้องสอบสวนเนี่ย
ได้เจอในเสือนี่ฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าในเสือเนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้าง
ผมไม่ได้ปล้นครับ ผม โกงผมผมก็เอาเงินคืนแค่นั้นแหละพี่ ที่เหลือผมให้ตำรวจเขาไปหมดแล้วครับ เขาเปิดมานานหรือยังพี่ที่เนี่ย ผมไม่ทราบไปเลยครับ สรุปเราเอามาเท่าไหร่วันนั้นครับ สรุปวันนั้นได้เงินมา ผมให้ตำรวจไปหมดแล้วผมผมให้ข้อมูลตำรวจไปหมดแล้วครับผมรู้แค่ว่าผมโดนโกงครับ ผมโกงผมก็เอาคืนเงิน โดนโกง
เงินผมคืนผม อะไรที่เราคิดว่าเขาโกงเราไป ยังไงเขาโกงยังไง ผมแทงไม่เคยถูกอะครับพี่ ปกติเสียเท่าไหร่พี่
ผมเสียไปหมื่นห้าร้อยครับก็รู้ว่ามันโกงก็ไม่ต้องไปเล่นแล้วครับ
แค่นั้นเองครับ ถ้าเกิดรู้ว่ามันโกงก็ไม่ต้องไปเล่นมันครับผมธรรมนันไม่เคยทำให้ใครดี
หลังจากนี้หลังจากนี้ถ้าเกิดออกมาเราจะมาเล่นไหม ผมก็ต้องเลิก
ผมต้องทำงานเหมือนเดิมแล้วครับ ยืนยันว่าเราไม่ได้รับใบสั่ง
จากใครให้มาก่อเหตุใช่ไหมไม่ได้รับครับผมไม่มีนายครับ
นี่เขาก็สอนด้วยบอกว่าการพนัน ไม่เคยให้อะไรกับใครนะครับ
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ปล้น แต่ถูกแจ้งข้อหาว่าปล้นนะ อืม ค่ะ
เพราะเจ้าของบ่อนเขามาบอกว่าปล้นนะครับส่วนตำรวจนะครับ
บอกว่าบ่อนนี้เพิ่งแอบเปิดได้สองสามวันนะฮะทำให้ตำรวจไม่มีข้อมูลนะครับ
เพราะว่า ชื่อก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นการลักลอบการเล่นพนัน
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องลักลอบเล่นนะครับเพิ่งมาเปิดได้สองสามวัน
ตอนนี้ก็จะขยายผลไปถึงคนที่บงการเปิดบ่อนไม่ใช่แค่สองคนที่มาพบตำรวจ
ว่าบอกว่าเป็นเจ้าของบ่อนกับเจ้าของสถานที่เท่านั้นเดี๋ยวจะขยายผลเพิ่มเติม
ตอนแรกเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนมามาเปิดแล้วก็เล่นตรงจุดไหนแน่เนื่องจากว่า
เราก็มีการสืบสวนตามสื่อที่ลงนะครับตามโซเชียลที่ลง
เพราะลักษณะอย่างนี้ถ้าเราทราบเราก็จับอยู่แล้วครับแต่ว่าชั่วโมงนี้เราไม่ทราบ
ก็คือจะต้องมีเราก็เลยไปตามในเสือมาก่อนนะครับเป็นเป็นเป็นการที่ติดตามไขปัญหาได้ง่ายที่สุด
ก็คือตามในเสือตามในเสือได้เสร็จปั๊บเราก็ทราบว่าจุดที่เล่นมันอยู่ตรงจุดไหน
ถ้าพบเขาก็คงจับแล้วฮะ แต่นี่ก็คงไม่ไม่ทราบถ้าทราบก็คงจะจับนะฮะ
ทีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูสภาพพื้นที่ของอาคารไม่มีเลขที่ในซอยพหลโยธินห้าสิบแยก
เขตบางเขนกรุงเทพอาคารนี้ค่ะที่มีการนำมาใช้เป็นพื้นที่ในการเปิดบ่อน
แล้วเขาอ้างว่าเพิ่งเริ่มเปิดบ่อนเล่นการพนันที่อาคารแห่งนี้เมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะนี่ด้านนอกก็กว้างด้านในก็เห็นแบบเนี้ย
เหมือนกับพวกอุปกรณ์ต่างอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างถูกถอดออกไปหมดเลย
ไม่มีไฟฟ้านะตอนนี้ในอาคารนะคะ
แล้วก็ด้านหลังของอาคารมีประตูที่ทะลุออกไปอีกซอยหนึ่งได้
คือถ้ามีตำรวจมาหรือมีอะไรอะคือหนีทางด้านหลังได้อะเนี่ย
มีประตูออกทางด้านหลังแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปออกอีกซอยหนึ่งเลยนะคะ

อกจากนี้ค่ะคุณภูริพัฒน์บอกว่าลองสังเกตดู
มันมีกระดาษที่เขียนเอาไว้ว่า เต็งต่ำเต็งสูงอั้นสองแสน
อย่างนี้ค่ะเต็งดอกอั้นหนึ่งสองสามห้าหกอั้นหนึ่งแสน
เฉพาะเต็งสี่อั้นห้าหมื่น กระดาษแบบนี้ตกอยู่ในอาคารเต็มเลยค่ะ อืมครับ
แล้วก็มีโพยพนันฟุตบอลหลายใบเลยค่ะ

เพิ่งแทงกันเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมามีฟุตบอลอะไรนะคุณภาคภูมิ

พรีเมียร์ลีกอังกฤษ กันโซ่ซีเรียอาอะไรพวกนี้
ก็ไม่รู้เขาแทงคู่ไหนหรือยังไงแหละ เขาเปิดเขาเปิดฤดูการกันแล้ว
เนี่ยก็คือเป็นโพยที่ลงวันที่ไว้เลยว่า ยี่สิบสาม สิงหาคม ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยค่ะ
ทีนี้คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับนายมานิดใช้ประทุม
ซึ่งนายมานิดคนนี้ไปพบกับตำรวจ
แล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้จริง
เป็นคนจัดให้มีการเล่นพนันไฮโลจริง
เดี๋ยวไปฟังหน่อยค่ะว่านายมานิจาคุยกับนักข่าวของเราว่ายังไง
ผมไม่ได้ดูแลเป็นส่วนการส่วนตัวก็ดูแลแค่เก็บของกันเอง
เช่าเก็บของแค่นั้นของผมแล้วนี่ร้านจอดรถนี่ก็ไม่ใช่ของอะไร
ของบ่อนเขาก็เช่าเช่าจอดรถ

คุณพูดอย่างนี้สนามพระเขาเช่าเก็บจอดรถของเขา
ของเราไม่มีอะไรของเราแค่เก็บของ
ของเก่าพวกโต๊ะนุกเก่าของผมเราขายไปแล้ว
แค่นั้นจบเก็บก็ขายหมดแล้ว
อันนี้เราไม่มีหรอกบอลเบิร์นเขาเล่นกันเองหรือเปล่า
ก็แค่นั้นอาจจะทะเลาะกันแล้วเล่นกันเองมาแอบรักเล่น
ประตูก็เปิดเห็นเสรีไม่มีอะไร

นี่ไฟเขาให้มาเนี่ยออกไปไม่เปิดให้มาเนี่ยแค่นั้นเอง ไม่รู้
หรอกเพราะมีไม่กี่คนไม่ใช่บอกหรอกมั้งเจ็ดหกเจ็ดคน หกมันเล่นหกเจ็ดคน หกเจ็ดคนมันมีมันมีใบมันมีใบโพยบอลมีใบแบบเต็ง สองแสนอะไรอย่างเงี้ย มีด้วยเหรอ ไม่มีมั้งพี่ที่ใบใบอั้นนะผมไม่เคยมีหรอกมั้งผมเดินเข้าไปแล้วไม่มีหรอกพี่เห็น

เป็นเจ้าของอาคารแห่งนี้
ของสถานที่จริงเขาเช่าไว้เพื่อเก็บต๊กสนุคเกอร์เก่าแล้วคิดว่าน่าจะเป็นการแอบมาลักลอบเล่นการพนันโดยคนที่เป็นเจ้ามือก็คือนางสาวปัญญพรที่ไปพบตำรวจนะคะแต่เขาไม่รู้ไงว่านางสาวปัญญพรหรือคนที่มาอยู่ในพื้นที่ของเขาเนี่ยทำอะไรกันบ้างเขาแค่เช่าอาคารนี้ไว้เขาบอกแบบนี้นะเขาก็ไปพบตำรวจในฐานะ
แต่ทีนี้ค่ะคุณภูริพัฒน์ก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโอ๊ยบ่อนเนี่ยเหรอเปิดมาเป็นปีแล้ว

ชาวบ้านบอกเปิดมาเป็นปีแล้วก็มีเปิดเปิดปิดปิดนะคะ
ระหว่างที่เปิดก็ปิดไปหลายครั้งเคยปิดไปนานสุดเนี่ยเดือนกว่าแล้วก็มาเปิดอีกรอบ
แต่ละวันมีคนไปเล่นการพนันเป็นร้อยคน
พี่มานิดบอกมีมีหกเจ็ดคนเมื่อกี้
ชาวบ้านบอกบอกว่าเป็นร้อย
แล้วก็บอกว่าเฮียต่อเต่า เป็นคนมาเช่าพื้นที่ให้เปิดบ่อนค่ะ
แล้วก็เป็นคนเคลียร์เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยค่ะ
ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็จะมีการส่งสัญญาณกันค่ะ
เพื่อให้ปิดชั่วคราวบ่อนนี้ก็เลยเปิดเปิดปิดปิดค่ะ อืม ไม่นานแล้ว
เปิดหยุดเปิดเงี้ย เออหยุดไปเรื่อยครั้งก่อนหยุดเดือนกว่า เดือนกว่า ไม่รู้เลยก็เขาไม่รับเคลียร์ เดือนกว่านี่เปิดแล้วก็ปิด แล้วเปิดใหม่นี่เปิดสองปิดไปสองวันแล้วเปิด เปิดบ่อยๆ ครั้งก่อนหยุดเดือนกว่า ทำไมถึงหยุดไปเดือนกว่า เออ
ก็มีเรื่อง อืม อืมจะมีเรื่องออกมาเลย ปกติคนเข้าคนออกเยอะป่ะ ก็ก็ไม่เยอะพอพอแรกแรกเยอะ ช่วงแรกไปแล้ว
เข้าคนออกบานเลย แรกแรกนี่นานเท่าไหร่กี่เดือนแล้วเนี่ย แรกแรกเลยเปิดได้สองเดือนมั้งสองสามเดือนเออ แล้วก็โดนสั่งปิด ลุงเขาเล่าจากประสบการณ์จริง
ค่ะ ลุงบอกว่าลุงเคยเข้าเหมือนกัน
ลุงบอกว่าเฮียต่อเต่าเนี่ยเจ้าของตัวจริง
ออกมารับหน้าให้เท่านั้น ต่อเต่านี่ใคร ติหรือเปล่า ค่ะ
นักข่าวเราเหรอ ไม่เกี่ยวสิ ไม่เกี่ยวใช่ไหม ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ตอนนี้นะครับได้สั่งย้ายตำรวจที่เกี่ยวข้อง กับพื้นที่สอนอบางเขนแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับอ่าก็คือรองภูมิกับการสอบสวน
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบรามรองผู้กำกับการสืบสวน
สารวัตรสืบสวนและสารวัตรป้องกันและปราบรามด้วยนะฮะ
ก็เป็นการสั่งย้ายไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจนครบานสอง
ทีนี้มีคำถามว่าเอาแล้ว ผู้กำกับการล่ะ อืม
สอนอบังเขนเนี่ยนะครับ คือระหว่างที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนภูมิกับการสนบางเขนอยู่ในช่วงของการลาราชการนะฮะ
ค่ะอ่าก็เลยถือว่าไม่ถูกคำสั่งย้ายในการไปช่วยราชการที่อื่น
ระหว่างการถูกตั้งกรรมการสอบเรื่องการปล่อยปละละเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืม อืม